เอาละค่ะมาดูเรื่องของข่าวสดใสสดใส
พาไปดูขบวนการแปรขบวน
รวมทั้งเพลงนะคะมาร์ชราชนาวิกโยธินนะคะซึ่งเป็นเพลงพระราชนิพนธ์

แล้วก็มีการขับร้องโดยหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน
เพื่อที่จะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
เพลงมาร์ชราชนาวิกโยธินนะคะเป็นเพลงพระราชนิพนธ์

ก็ดังกึกกล้องทั่วทั้งหน้ากองบัญชาการ
กรมหลวงชุมพรในอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ
ซึ่งเป็นการจัดงานครบรอบ ห้าสิบเจ็ด ปีวันทหารนาวิกโยธินนะคะ
พลเรือโทรัตนวงศาโรธเป็นผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน
เป็นประธานทำพิธีเปิดกรวยถวายราชศักระ
พร้อมอัญเชิญเพลงมาร์ชราชนาวิกโยธิน
ขึ้นไว้ณแท่นประรำพิธี
ต่อหน้าพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ซึ่งพลเรือโทรัตนาบอกว่าทุกวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนของทุกๆปีเลยนะคะ
หน่วยนาวิกโยธินถือได้ว่าเป็นวันทหารนาวิกโยธิน
สืบเนื่องจากเหตุการณ์สำคัญครั้งหนึ่งค่ะ
เกิดขึ้นเมื่อ ห้าสิบเจ็ด ปีก่อนก็คือในช่วงปี สองพันห้าร้อยสอง นะคะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานเพลง
มาร์ชราชนาวิกโยธินให้กับนาวาเอกสนองนิสาลักษณ์
ผู้บังคับการกรมนาวิกโยธินในขณะนั้น
จากพระราชประสงค์และพระอัจฉริยภาพ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงตั้งพระราชหฤทัย
จะให้ทหารนาวิกโยธินมีเพลงประจำหน่วย
ทำให้บทเพลงมาร์ชราชนาวิกโยธินเป็นบทเพลงอันทรงคุณค่า
เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาทหารทุกนายนะคะ
โดยบัญชาการนาวิกโยธินถือเอาวันดังกล่าว
เป็นวันทหารนาวิกโยธินตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาค่ะ ครับ